เรื่องของการจับปลานะคะมาดูเรื่องของผลไม้กันบ้าง
เมืองไทยเราผลไม้เยอะนะคะเกิดทุกฤดูกาลเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนก็แล้วแต่ก็มีอร่อยทั้งนั้น
แต่ผลไม้ที่จะพาไปดูเนี่ยคุณผู้ชมหนึ่งปีมันมีแค่หนึ่งครั้ง
แล้วเขาไม่ได้เอามากินนะเอามาทำพิธี
เขาเชื่อกันว่าผลไม้เนี้ยเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นผลไม้มงคลอาจจะเป็นอะไรไปดูสิคะ
นี่แหละคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เป็นฝักเนี่ยคล้ายมะขามเนี่ยเขาเรียกว่าส้มปล่อย
ฮะ ส้มปล่อยค่ะส้มปล่อยเนี่ยเป็นผลไม้ที่ชาวล้านนาเขาเชื่อว่าเป็นผลไม้มงคลนะคะ
จะมีในช่วงเดือนห้าเป็งหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้ง แล้วเขาก็จะนิยมนำมาใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนารวมถึง ครับ
พิธีกรรมต่างของชาวบ้านในเรื่องของการปัดเป่าเสน่ห์จันไรสิ่งที่ไม่ดีนี้ออกไปด้วย
ช่วงเดือนห้าเป็นก็คือช่วงเดือนนี้แหละกุมภาพันธ์นะคะเราไปคุยกับแม่ค้าขายส้มปล่อยนะจ๊ะ
พี่สุรีรัฐคำดีเขาบอกว่าส้มปล่อยเนี่ยจะเริ่มเก็บได้ช่วงเดือนห้าเป็ง
หรือเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเก็บได้แล้วก็จะเอามาตากแดด ห้าถึงหก แดด
ก็คือห้าถึงหกวันคือแตกตากห้าถึงหกครั้งตากจนแห้งสนิท
เสร็จแล้วก็เอามาบรรจุเก็บไว้ในถุงหรือบางคนก็จะเอาไปให้พระสงฆ์
หรือเกจิดังทำการปลุกเสกเพิ่มพุทธคุณให้กับมะขามป้อมเนี่ย
ให้ขออภัยค่ะให้กับส้มปล่อยแม่ดิฉันอื้อหือ
เห็นแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมโอ้โห รู้สึกเปรี้ยวปากขึ้นมาทันที
มันต้องเปรี้ยวมากมากแน่ เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์
เขาว่าอย่างนั้นแล้วหนึ่งปีก็มีหนึ่งครั้งคนก็เลยแห่มาซื้อกัน
แม่ค้าเขาก็เลยขายดีไปเทน้ำเทท่าต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
การใช้ส้มปล่อยในทางพระพุทธศาสนานี่นะคะ
จะใช้ส้มปล่อยผสมน้ำทำน้ำพระพุทธมนต์หรือใส่ขันพระครูค่ะ
ชาวบ้านจะนิยมเอาไปใช้ทำน้ำมนต์อาบเอาไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
ช่วงเทศกาลสงกรานหรือว่าจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ก็ตาม
จะใช้ในการแต่งงานสะดอกเคราะห์ก็ได้
รวมไปถึงใช้ในงานอวมงคลงานสีดำงานขาวดำ
คือมันเป็นผลไม้ที่เขามีความเชื่อในเรื่องของงานพิธีต่าง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสรรพคุณมันก็ดีใช่ไหมคุณชิสา

เพราะว่าไอ้ตัวใบที่มีรสเปรี้ยวฝาดเล็กน้อยเนี่ย
เอาไปต้มกับน้ำดื่มเป็นยาฟอกโลหิตได้ นั่นไงประโยชน์เขามี
อย่างอื่นล่ะอย่างอื่นมีอีกไหมก็มีเหมือนกัน
เพราะว่าไอ้เปลือกฝักที่มีรสเปรี้ยวเนี่ยนะครับมีสรรพคุณ
ช่วยอะไรเจริญอาหาร ทานอาหารดี
แล้วอย่างอื่นมันก็มีอีกนะอย่างเช่นตัวฝักและเปลือกมันเนี่ย
เขาเอาไปทำอะไรรู้ไหม ยาแก้ไอ ทำอะไรได้บ้าง
นั่นไงมันเป็นประเภทที่ทำให้ชุ่มคอนะคะ
คือมันช่วยขับเสมหะได้ด้วย ค่ะ
นี่แหละสรรพคุณของส้มปล่อยเล็กน้อยส่วนหนึ่งเท่านั้น
เรียกว่าใช้ได้ทั้งการดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็เรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาด้วย

ว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งก็เลยทำให้ส้มปล่อยเพิ่มมูลค่า
บางคนเคยได้ยินชื่ออย่างเดียวส้มปล่อยส้มปล่อยแต่ไม่เคยเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไง

หน้าตามันจะคล้ายกับมะขามแบบนี้
บางพื้นที่นะตั้งชื่อเป็นชื่อหมู่บ้านชื่อตำบลเลย

แสดงว่ามีส้มปล่อยเยอะก็น่าจะมีส้มปล่อยเยอะเออนี่นะคะ
คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นลักษณะภูมิที่ประเทศ
หรือว่ารักษณะของการที่มีผักผลไม้ต่าง
เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นก็เอามาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านชื่อตำบลกันไป